เอาล่ะช่วงนี้น้ำมันก็ขึ้นทองก็กลับมาขึ้นด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นมาดูกันหน่อยว่าเอ๊ะถ้าอยากจะลงทุนลงทุนแบบไหน
ลงทุนอย่างไรและสภาวะเศรษฐกิจตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
พูดคุยกันในช่วงของครอบครัวบัวหลวงค่ะ
วันนี้คุยกับคุณธนรัฐอิสระกุลผู้จัดการสายงานวิจัย
และคุณสินทนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส

สวัสดีครับคุณมิ้นและก็สวัสดีครับพี่เอก เข้าสู่ช่วง Econ Index กับครอบครัวบัวหลวง นะ สวัสดีครับ ครับ

มากเลย แคบมากแต่กลุ่มหนึ่งที่กลับยังคึกคักอยู่

นะครับก็ดูแล้วทุกคนน่าจะซื้อไหมพี่

จะใช้สิทธิ์ไหม โอ้ใช้แน่นอนครับ

แต่ต่างประเทศก็ดูแคบเหมือนกัน

ตลาดหุ้นทางต่างประเทศก็ดูวิ่งไม่ค่อยมีอะไรใหม่นะครับ
เช้านี้เปิดมาก็ลบนิดอยู่แคบเหมือนกัน
ก็จริงอเมริกานี่ขึ้นดอกเบี้ยไปแล้ว
บ้านเรานี่สัปดาห์นี้ก็เริ่มประชุมนะครับกนงนะครับ

หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ญี่ปุ่นก็จะคง อืม

มองภาพยังไงบ้างครับตอนนี้
เนี่ยนะครับเรามองภาพเศรษฐกิจปีหน้าเลยแล้วกันนะครับ
เรามีสไลด์มาฝากท่านผู้ชมนะครับผมกับน้องเน็ตนะครับทำมาให้ดู
จะมีทั้งหมดสี่สไลด์นะครับเริ่มต้นที่สไลด์แรกนะครับ
จะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับทิศทางตลาดหุ้นไทยนะครับในปี สองพันสิบเก้า
เรามองว่าทิศทางตลาดหุ้นปีหน้าเนี่ยนะครับดัชนีเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้น
ขึ้นได้อีก ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบกว่าจุด ขึ้นได้อีกนะฮะ

หน้าเรามองที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ จุด
ปัจจัยที่เกื้อหนุนมีอะไรบ้างพี่
อย่างเช่นปัจจัยในประเทศแล้วกันนะครับเราเห็นเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐออกมา
ที่สำคัญเขาบอกว่าราคาน้ำมันปีหน้าก็จะปรับตัวสูงขึ้นด้วย
ตอนนี้เราใช้น้ำมันถูกปีหน้าเราใช้น้ำมันแพงขึ้น
เวลาน้ำมันแพงขึ้นข้าวของก็ต้องแพงขึ้น ถูกต้อง
อ่านะครับก็น่าสนใจนะ
นอกจากราคาน้ำมันแพงขึ้นแล้วเห็นบอกว่าพวกสินค้า

น่าจะทำให้เราต้องใช้ของแพงขึ้น แต่

นะครับเป้าหมายอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ จุด
แล้วก็รวมถึงมาตรการในเรื่องพวกโครงสร้างทางพื้นฐานนะครับ
ก็อย่างเช่นโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายต่างๆ ก็จะมีทยอยมาในปีหน้าเช่นกัน

นะครับก็โอ้โหดูดีเลยทีเดียว
นะครับสำหรับปีหน้าซื้อเลยไหมพี่
น่าสนใจนะนะครับเพราะว่าถ้าเรามองในภาพการลงทุนเนี่ย
แล้วก็มองธีมตลาดปีหน้าในเศรษฐกิจมีโอกาสฟื้นตัวนะครับ
ตลาดหุ้นก็เลยมองว่ามีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นตามภาวะเศรษฐกิจที่มีโอกาสฟื้นตัวครับ

เพราะฉะนั้นกระแสเงินลงทุนก็มีโอกาสครับที่เห็นการไหลเข้า
ไหลเข้ามาอีกเพราะว่าปีนี้นี่เข้ามาตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนี้น่าจะเป็นแสนล้าน เยอะทีเดียวนะครับ
มาออกช่วงหลังนี่แหละนะครับตอนที่คุณทรัมป์เนี่ยชนะเลือกตั้ง
อ่าพี่เอกมองว่าปีหน้าเงินจะไหลเข้ามาอีก

ทำให้ตลาดหุ้นน่าจะกลับมาคึกคัก ต้องเน้นเก็งกำไรทีเดียว ใช่ครับ อ่า
ทีนี้กลับมาดูผู้เล่นอีกท่านหนึ่งถ้าเกิดตอนนี้คุณเห็นบนหน้าหนังสือพิมพ์
เดินไปธนาคาร โฆษณาทางทีวีเขาบอกว่าโอ้โหมีกองทุนให้ลงทุนซะ
สถาบันในประเทศเป็นผู้เล่นอีกผู้เล่นหนึ่งมีน้ำหนักเยอะไหมครับ
มีน้ำหนักมากทีเดียวนะครับเพราะว่าอย่างที่น้องเน็ตบอกไปว่า สาม ปีที่ผ่านมา
สถาบันในประเทศเนี่ยมียอดซื้อสุทธิต่อเนื่อง นะครับ ใช่ครับแล้วก็ถ้าดูในช่วงเดือนธันวาคมนี่แหละนะครับ อ่า แล้วก็มาให้ดูนะ
ย้อนไปสักประมาณสองสามปีก็เป็นในแง่ของสถาบันในประเทศ
ก็มีการซื้อสุทธิต่อเนื่องในอดีตเช่นกัน
จริงสถาบันในประเทศเนี่ยก็คือเขาขายกองทุนออกมา
ขายกองทุนออกมานักลงทุนก็จะเข้าไปซื้อ
เอาเงินมาลงทุนในตลาดทุนในตราสารต่างเต็มไปหมดนะครับ
เยอะทีเดียวนะครับสองพันสิบห้านี่ซื้อไปเกือบสองหมื่นล้าน
นะครับแล้วก็สองพันสิบหกปีนี้ นะครับซื้อไปเกือบสามหมื่นกว่าล้าน ครับเป็นไงบ้าง โอ้โห
สถาบันนี้ซื้อสามเดือนนี่ซื้อหนักนะ
ขณะที่ภาพสุดท้ายนะครับพี่เอกเอาหุ้นอะไรมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับวันนี้
แต่ว่าตอนนี้เราเห็นราคาน้ำตาลมีการปรับตัวขึ้น
เกษตรกรบ้านเราก็น่าจะคึกคักเลย ใช่ครับ
คราวนี้เรามาดูว่าหุ้นน้ำตาลเนี่ยที่เป็นผู้เล่นในตลาดบ้านเราเองเนี่ย
มีกี่บริษัทบ้างนะครับที่ทำธุรกิจน้ำตาล

เราก็เห็นชาร์ตว่าตอนนี้จะเห็นได้ว่าราคาหุ้นที่เทรดในรูปหุ้นเกี่ยวกับน้ำตาล
มีการปรับตัวขึ้นมาสอดคล้องกันหมดเลยครับ

แล้วพี่เอกแนะนำว่าซื้อตัวไหนดีพี่สี่ตัวนี้
แล้วก็ราคาน้ำตาลมีโอกาสที่เห็นการฟื้นตัวเกิดขึ้น
แล้วก็ถ้าเกิดมีการฟื้นตัวหรือเป็นแนวโน้มขาขึ้น
เราจะเห็นว่าหุ้นส่วนใหญ่มักจะเห็นภาพของการขึ้นได้ค่อนข้างไกล

หรือกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ย
น้ำตาลเนี่ยบางปีก็จะลงต่ำมาก

แต่เวลาขึ้นของราคาน้ำตาล

ขึ้นแรงมาก นะครับเพราะฉะนั้นราคาของหุ้น
ก็จะวิ่งตามราคาเหล่านี้แหละนะครับ

เวลาจะเกรงกำไรในกลุ่มพวกนี้
เนี่ยต้องเข้าเร็วออกเร็วหน่อยไหม ถูกต้อง

นะครับก็สามสี่ตัวนี้เกาะราคาน้ำตาลทั้งนั้นเลย
ใช่ครับ นะครับนอกจากกลุ่มราคาน้ำตาลแล้วเนี่ยน้ำมันปีหน้าก็น่าสนใจเหมือนกัน ถูกต้องครับ
เวลาลงทุนเนี่ยก็ต้องดูภาพดีนะ
เราควรจะซื้อเมื่อถูกหรือซื้อเมื่อแพง
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดซื้อมาถูกเนี่ยก็มันจะยิ่งถูกไปเรื่อยใช่ไหมพี่

ก็ติดตามพวกเราได้นะครับว่าวิธีการเกมอะไรเป็นอย่างไรนะครับ
ครบถ้วนนะครับพี่เอกขอส่งคืนให้คุณมิ้นที่ห้องส่งครับ
ค่ะ ขอบคุณคุณธนรัตน์แล้วก็คุณสินธนันด้วย